ผมมาบ้านผิดปะเนี่ย เฮ้ยลุงพลประมาณเดือน ไม่ผิดครับ

บ้านคราวที่แล้วอะไม่ต้องนอนเลยนะ เดี๋ยวพาพาดูรอบบ้านหน่อยเดี๋ยวผม

โอ้ยลุงพลมันมันเปลี่ยนไปเยอะเลยมันเปลี่ยนไปเยอะ
เลย ไปทำอะไรมา

ไม่เปิดบัญชีนะ ไม่ได้เอา

ดูหน่อย ส่วนใหญ่ที่เขามาเขาก็เขาดูข่าวแล้วเขาอยากช่วยเขาก็มา
อะพาเข้าไปหน่อยบน มันฝนมันตก

ช่างเขาวันนี้ก็จะ ฉาบให้เสร็จครับ
คูณแปดก็ พอดีครับ เราจะต่อให้เพิ่มไหมฮะ
เดี๋ยวผมถูกหวยลุงพลผมมาอีกเฮ้ยผมผมต้องมาเรื่อยๆเนี่ย
ถ้าผมผ่านผมผมต้องผ่านมาเรื่อยเนี่ยผมไม่ทิ้งหรอก
ก็ยังเล็กเหมือนเดิมนะแล้วห้องน้ำเป็นไงตัวเนี้ย
เต็มครับ ขี้เต็มเหรอ แล้วขี้ที่ไหนตรงเนี้ย
ไปใช้ที่ลานมันก่อนครับ ไหนไหนดูห้องน้ำอีกยังเหมือนเดิมไหม
ตายหานักข่าวมาขี้เลยนะ
ไหนไหนไหนดูดิ ไหนไหนไหน
คือวันนั้นกับวันนี้มาเนี่ยคือแตกทุกอย่างแล้วว่ะ
วันนั้นแบบมาแบบมันคือห้องเก็บของเก่า
อะ บังกะโล เดี๋ยวลองเข้าห้องน้ำ ไหนไหนขอห้องน้ำไปดิ
ไหนลองเข้าดิ คนนั้นยังมันจะมาแอบดูเลย
ตายหาห้องน้ำยังไม่เปลี่ยนแปลงห้องน้ำเลยอื่นเปลี่ยนแปลงเยอะ
เฮ้ยสไปเดอร์แมนคุณห่อข้าวมากินด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนคนไหนนะ ที่มองเห็นไหมเนี่ยนี่นี่ คนนี้ครับตาย เอาแล้วสไปเดอร์แมนกูมองไม่เห็นลุงพลแล้ว ให้สอง
แมนยูนะครับ อันนี้ ดอก เฮ้ย
แมนไหมหรือว่ามาแบบคนธรรมดาทั่วไป มามาคนธรรมดาทั่วไปครับ อึดอัดไหมพี่อ๋อนี่หมอปลาครับหมอปลา เซ็นครับผม ได้ครับได้ได้ได้เอาเลยครับ เป็นที่ปากครับ ขออนุญาตนะ ขังแน่เลยวันนี้
แล้วอะ ครับผมมีมีมี เพราะ เอฟ ซี ผมส่งขนมจีนมาจากลพบุรี
ใจลุงพลกับหมอป่าครับผม ครับผมผ่านครับผ่านครับ ผ่านเลย เป็นเป็นใบเบิกทาง
เอาสตอมาฝาก ไม่จะ

เดี๋ยวผมผัดสตอกับหมูสามชั้น ให้
กิน พอดีผัดแข่งกับ ผักบุ้ง

ไม่รู้ ไม่รู้จะ

ของที่หมอปลานำมามันเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่าง ไม่กล้วยคือของกล้วย
เพราะทุกคนเกิดมาต้องกินกล้วยใช่ไหมแล้ว
พรุ่งนี้จะมี เอฟ ซี นะครับ ส่งขนมจีนมาจากลพบุรี
ส่งมาให้ร้อยโลเขาถามว่าเอาประมาณถ้าบอกเอาร้อยโลก็น่าจะพอ
ส่วนน้ำยาเขาจะส่งมาบอกว่าไม่ต้องส่งน้ำยาหมอปลาต้องปรุงเอง
เอาน้ำยามาให้เอง เข้าใจไหม โอเคป่ะผมไปทำไอ้นั่นก่อนไม่ใช่ก็เขาส่งมาพอดี
แล้วผมปอกไปเอาบางอันก็งอกก็ได้ต้องต้องกินเยอะแต่ตอ
กินเยอะไม่ดี กินเยอะไม่ดีมันสตอไง หมอปลาแล้ววันนี้กล้วยบวชชีกับสตอให้ลุงพลกินอะไรก่อน ต้องกินกล้วยบวชชี
ก็บอกแล้วหมอหมอปลามันบ้าไงมันต้องคิดแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขา
เข้าใจไหมถ้าเหมือนชาวบ้านเขาเราไม่ทำ

เรามาดีหรอกอะปืนก็ไม่พก

ต่อต่อต่อ ทำไอ้นี่อยู่อย่าเรียกดิ
มันมีความหมายอะไรไหมครับหมอปลา เอ่อมันไม่มีความหมายอะไรหรอก
แค่อยากให้ลุงพลแกทานหน่อย สตอ ยังยัง เดี๋ยวยกแล้วจะเอาไปไว้ตรงไหนครับ
ไปทางไหนกับพระเนี่ย จะได้แหวกทางให้
ย

พอพอพอไปตั้งเตาแก๊สเลยไปตั้งเตาแก๊สเลย

นับด้วย
กิโลครับ
นับหนึ่ง เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว ขอเกลือนะขอเกลือนะ หวานแต่ใจแต่ใจเค็มส่วนคนอย่างผมหน้าเค็มแม่งแต่ใจหวาน

อย่ายุ่งกันนะฮะเดี๋ยวมันจะแดกไม่ได้นะจ๊ะ

นอนนี่ฮะ
ครับ เพราะว่าคืนนี้ผมอาจจะ เอ่อ ขึ้นเขาอะ ได้ได้ได้
อีกใบมาช่วยกันก็ได้นี่จาน กล้วยสุกเออนี่กล้วยหามเพราะเพราะผมกับลุงพลคนค่อนข้างที่จะหาม ไม่ห้าม
ท่านท่านเจ็ดร้อยท่านนี้เจ็ดสิบ ผู้บริหารเจ็ดสิบท่านท่านมา
บางลูกมัน

ท่าน๗๐ทางนี้๗๐๐อ่ะ
คุณเจียร์หรือครอบครับ
กล้วยสุเตอร์และอีกละ
จะมาให้แบบว่ามันพาแสสเตอร์
ทีก่อนนะครับ

กว่ากล้วยบวชชีที่เราเคยกินแบบ